จะพามาดูคุณพ่อสุดเซ็กซี่ถึงเป็นพ่อแล้วนะคะก็เซ็กซี่ได้
สำหรับแท็กพระรันยูค่ะเมื่อกี้นี่เองนะมาที่บันเทิงไทยรัฐของเราค่ะ
ก็ควงนี่เลยสาวเบนเรวิยานันท์นะคะก็มาโปรโมทครีมเนาะ
วี ทู Presenter ค่ะก็มาคู่กันพร้อมเปิดใจถึงวันวาเลนไทน์ด้วยนะ
ว่าวันนี้คุณพ่อแท็กทำงานทั้งวันเลยภรรยาก็ไม่ว่านะใจดีค่ะ
ส่วนลูกชายก็อัปเดตหน่อยละกันนะคะกำหนดคลอดเนี่ยเดือนพฤษภาคม
ได้เจอหน้าหลานแน่ค่ะนี่แล้วก็อีกนิดนึงไม่พูดไม่ได้จริงๆ
ปิดท้ายกับเรื่องถ่ายรูปเอาไว้แบมแบมนี่คุณผู้ชมค่ะ
ดิฉันสไลด์ภาพหน้าจอขึ้นมาดิฉันจะเป็นลม คิดว่าดิฉันจะสไลด์ผ้าม่าน
ไม่ใช่ คุณค่ะดิฉันจะเป็นลมนะ สไลด์ไม่ได้
คุณพ่อค่ะคุณได้รับฉายาคุณพ่อจอมขายไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
คือมันไม่มีอะไรเลยนะเว้ยคือโชว์แค่รอยสักข้าง
แต่คุณพ่อขายของหนักมากช่วงนี้ อะไรนะ
ของแบบว่าอืม ให้เห็นว่าเป็นพ่อ อ๋อ ให้เห็นว่าเป็นพ่อเป็นพ่อแล้วก็หุ่น firm ได้นะ
อัปเดตค่ะตอนนี้กี่เดือนแล้วคะน้อง ตอนนี้ประมาณห้าเดือนแล้วครับห้าเดือนแล้วครับ
คุณพ่อเป็นไงบ้างคะทำหน้าที่ ก็
ก็ดีครับก็คือตอนนี้ก็คือลุ้นให้เขาออกมาสุขภาพแข็งแรง
ว่าถ้าน้องคลอดออกมาอยากให้ไปอยู่เชียงใหม่
เอ่อเชียงใหม่ด้วยกรุงเทพด้วยแล้วแต่ครับ
ก็คือถ้าเรียนก็เรียนที่นี่ถ้าปิดเทอมก็ไปเชียงใหม่
คือผมอยากให้ลูกผมเนี่ยใช้ชีวิตแบบชนบทชนบทบ้าน
อย่าเอานามสกุลคิดว่านามสกุลมันใหญ่ตัวอะไรก็เราก็ใช้ชีวิตปกติ
กำหนดเข้าประมาณพฤษภามิถุนาครับ
นี่นะคะเดี๋ยวพฤษภาคมเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะกับลูกชายของคุณแพทย์นั่นเอง
เดชบุญนะห้องน้ำคุณแท็กเขามีผ้าม่านไม่งั้นแล้วก็เห็นฝักบัวแน่
คือมันอีกนิดเดียวเนี่ยมันจะเห็นแล้วอะนะ
ดีนะบ้านดิฉันเนี่ยตักอาบไม่มีฝักบัว